เดี๋ยว เป็นโรคกระพงกระเพาะขึ้นมา จริง เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้

เราต้องรอดูก่อนว่าพี่แจ็คเนี่ยเขาเอ่อไปที่คลอโรฟิลแล้วทั้งทีเนี่ย
เขาจะมีอะไรมาเสิร์ฟพวกเราเราว่าต้องน่าทานมากเลยอะ
เอางี้เอางี้ถ้างั้นเราเราตามพี่กาวเราต้องไปทานก่อนขอบอกก่อนเลยนะว่าว่าเมนูที่นี่นะคะที่คาเฟ่เนี่ยใช่
เป็นแบบออร์แกนิกอาม่าออร์แกนิกอู้สุขภาพดีใส
อยากรู้ไหมว่ามีเมนูอะไรบ้างเห็นช่วงนี้แบบกิน eat clean eat clean

ตาเอ๋ ท่านผู้ชมครับแต่น่ารักเหมือนดอกทานตะวันหรือเปล่าผมเนี่ย
นอกจากจะมีส่วนของกิจกรรมที่ให้ทำกันแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีส่วนของคาเฟ่ด้านนู้นครับ
มีอาหารและเครื่องดื่มรองรับนักท่องเที่ยวอยู่ครับ
จะเป็นอาหารอะไรบ้างนั้นจะอร่อยแค่ไหน
แล้วหน้าตาของอาหารจะเป็นอย่างไร

แล้วก็เมนูทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าแจ็คตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อยากจะบอกถึงความพิเศษของเมนูทั้งหมดตรงนี้นะฮะ
ว่าเมนูทั้งหมดเนี่ยนะครับวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ย
เขาก็นำมาจากด้านหลังของผมนี่แหละครับผม
ปลูกแบบออร์แกนิกสดๆแบบนี้เนี่ยนะครับผม
แล้วก็มีตัวชูโรงพระเอกของเขานั่นก็คือ

เขียวสวยเชียวท่านผู้ชมครับ
เอาละฮะเรามาดูเมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ

ข้าวผัดกระเพราเห็ดโคนญี่ปุ่น
เสิร์ฟคู่กับไก่คาราเกะนั่นเองครับผม
ตัวเห็ดมันมันมันนิ่มครับ
บวกกับการทานคู่กับตัวไก่คาราเกะ

ร้อนแบบนี้ อร่อยมากๆครับผม

เมลอนทรีโอนั่นเองท่านผู้ชมครับ
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัด

แล้วก็เคียงมาด้วยขนมปังกรอบแผ่นนี้ครับผม

ที่เป็นเขาเรียกว่าเฉพาะของทางร้านครับ

นั่นคือเมลอนคาซึโอะนั่นเองครับผม
เขาบอกทริคการทานเมลอนมาครับว่า

อันดับแรกต้องเริ่มทานจากตรงกลางของตัวเนื้อเมลอนก่อนเพราะว่า
มันจะได้ความหวานมากที่สุดครับ
เราก็อย่ารอช้าทำตามเขาซะเลย

หือ

ม อร่อย

นั่นก็คือโทมิเมลอนครับผม

อธิบาย
ขนมปังโคนอบแห้งครับแต่ว่า มันไม่แข็งกรอบอะไรขนาดนั้นมัน
มันนุ่มข้างในแล้วก็มี น้ำผึ้ง ราดกำลังหวานพอดีพอดี
เนื้อตรงกลางของเจ้าเมลอนครับผม มันนุ่มๆ

ทุกเมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็แต่ละเมนูเนี่ย
ล้วนแต่เขาเรียกว่ามีประโยชน์เพื่อสุขภาพขนาดนี้ครับผม
อย่างที่บอกว่าอร่อยด้วยได้สุขภาพดีด้วย
ก็ขอเรียนเชิญนะฮะใครผ่านไปแวะไปแวะมาก็เรียนเชิญที่

นอกเหนือจากอาหารที่อร่อยแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย
รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นั่นเองครับ

อย่าอิจฉาผมซะขนาดนั้นทำหน้าทำตา

ผมสัญญาครับว่าครั้งหน้าเนี่ย
จะพาท่านผู้ชมนั้นไปชิลไปกินไปเที่ยว
แล้วก็ไปหาที่พักชิลๆแบบนี้อีก

กราบสวัสดีครับ

มันดีมันเหมาะมากเลยกับสาว
มันดูแล้วมันสดชื่นมากเลยเนาะ เออ ใช่แล้วคือ ดูในจอเนี่ยเมลอนดูยังน่าทานขนาดนั้นนะของจริงมันต้องดีมากต้องหาเวลาไปแล้ว นี่แล้วยิ่งเมลอนนะ
เขาบอกว่าสูทรงนี้นะกัดไปตรงกลาง
มันจะหวานที่สุดมันจะฉ่ำที่สุด

สงสัยตอนถ่ายแบบคงเคยได้กัดแตงโมอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ อ่า

แต่คุณแม่ต้องการพวกแป้งและน้ำตาลชอบสโคนมาก
น่าทานมากน้ำพงน้ำผึ้งของเขาที่นี่ดี
แล้วชอบที่เขาเอาวัตถุดิบในฟาร์มอะนะ
ของสดของดีมาทำเป็นอาหาร
มันเป็นเขาเรียกธรรมชาติแล้วก็ดีต่อสุขภาพเราโดยตรงโดยตรงโดยตรงเลย
ดีมากๆเลยแล้วไปก็ไม่ยากสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
คือว่าไปทางอำเภอสวนพึ่ง
ถนนราชบุรีผาปก
เลี้ยวเข้าเลย อ๋อ นี่ ขอ ขอ แต่ที่สำคัญค่ะร้านนี้แบบว่าคลอโรฟิลปึ๊กเข้าเลย เลี้ยว ค่ะปกหาปก มีป้ายบอก เลี้ยวไปเลย นะ มีป้ายไหมมีป้ายไหม
ใจดีมากๆแจก gift voucher ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทั้งหมด ห้าร้อย บาทจำนวน สิบ รางวัล ดี รับ

เกมกันใช่แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วว่า

ไม่น่าเชื่อเลยความสนุกจะหมดไปแป๊บเดียวเองนะคะ
คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังนะคะที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีได้เลยค่ะ
วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป